ถึงช่วงของสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองนะครับ
วันนี้เราต้องจับตาดูชีพจรทางการเมือง
เดินเร็วรัวแล้วก็ค่อนข้างร้อนแรง
ไม่แพ้กับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นครับว่าอะไรคือตัวแปรสำคัญ
ทำให้ตอนนี้เริ่มมีการแตกระจายเป็นกลุ่มอำนาจแต่ละกลุ่ม
ไม่เหมือนกันมีการเคลื่อนไหวทิศทางไม่เหมือนกันครับ
วันนี้คอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะมาตลบม่าน

ในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
ถ้าจะเปรียบเทียบการเมืองไทยกับสามก๊กนะคะ
แต่เชื่อว่าทั้งสี่ท่านอาจจะมองไม่ตรงกัน
อาจจะมองว่าไม่ใช่แค่สามก๊กสี่ก๊กห้าก๊กอันนี้แล้วแต่
ถ้าเกิดเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะพี่โมดคะ
ใครอยู่ก๊กไหนก๊กไหนจะจับมือกับก๊กไหนได้บ้าง

ครับดรทักษิณเนี่ยนะครับที่ไปพูดที่นิวยอร์กเนี่ย
ก็สไตล์ของคุณทักษิณเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ
ยังไม่หยุด นิ่งยังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย
เรื่องของ พลเอกพระจุล
แล้วก็เรื่องการ แก้ไขการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่จะให้ สวเนี่ย มาจาก การสรรหาทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ทั้งสามอันเนี่ย แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย

คือมันเห็นภาพชัดเจน มันเห็นออกมาเลยนะครับว่า
กลุ่มแรกเนี่ยของคุณทักษิณเนี่ยแน่นอนเนี่ย
ถ้าพูดถึงเป็นก๊กเนี่ยเขาเป็นก๊ก เรียกว่าถ้าใน อ่า
ในเวทีการเมืองนี่เขาก็ไม่ใช่เป็นก๊กที่ใหม่นะฮะ
ก็ก๊ก เก่านะฮะมาอยู่มานานแล้วคือเป็น พรรค ค่ะ
ทักษิณมีพรรคเพื่อไทยมีคนเสื้อแดงนะ
อันนี้คือรวมเป็นหนึ่งก๊ก รวมเป็นหนึ่งก๊กแล้วอันนี้เห็นเห็นชัดๆนะ
ก๊กนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังกระชับกันแน่นนะครับ
อีกก๊กหนึ่งเนี่ยนะครับ อ มองเห็น
ตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นก๊กระดับอำมาตย์นะคือ
มองถึงคนก็มองด้วยปี พลเอกเปรมนะครับ ค่ะ
กรุ๊ปเนี่ยที่มาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็น อ่า
ผู้มีอิทธิพลเป็นก๊กอำมาตย์ อันนี้เนี่ย อ่า
เขามีพรรคประชาธิปัตย์นะครับ อ่า
ให้การเรียกว่าให้การสนับสนุนหนุนหลังมี อ่า
เรียกว่า คนที่สนับสนุนคนที่ศรัทธาคนที่เชื่อมั่นนะฮะ
ทั้งเก่าทั้งใหม่อะไรเนี่ยนะฮะก็ยังมีอยู่ ค่ะ
อีกอันหนึ่งเนี่ยที่มองเห็นเนี่ย โดยเฉพาะการต่อสู้เรื่องให้ มีสว.
มาจากการ สรรหา เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยออกมา สรรหาค่ะ
เป็นก๊กที่เรียกว่าชัดเจนนะครับก็คือ
ที่ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นก๊กสำหรับผมเองมองเป็นก๊กที่ใหญ่ที่สุด
นะครับก็คือคสชนะครับกปปส แล้วก็มีกองทัพค่ะ
ให้การสนับสนุนนะฮะ เมื่อมีกองทัพการสนับสนุนก๊กนี้ก็ต้องถือว่า
เป็นก๊กที่ ใหญ่ที่สุดมีพลังที่สุดมีอำนาจมากที่สุด
แล้วก็ตอนนี้ก็มองเป้าว่า อ่าต้องการที่จะ อ่า
เขาเรียกว่าอะไร ขอเวลาเปลี่ยนผ่านอีกห้าปีอะไร
เนี่ยนะครับ แต่ละก๊กวันนี้ ดูแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยที่จะไปในทิศทางเดียวกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ค่ะ
การที่ คสช.จะเข้ามาเนี่ย ดูเหมือนไม่มีแค่สองก๊ก อืม
คือก๊กรัฐบาลในช่วงนั้นนี่ก็คือพรรค เพื่อไทยแล้วก็ เสื้อ แดง อ่าใช่เป็นแบบก๊กเหลืองก็ก๊ก แดงนะ ฮะ ครั้งนั้นเนี่ยก๊กแดงก็นั่นก็ไปอีกอันนี้ก๊กเหลืองก๊กเหลือง จะบอกว่า เป็นก๊กเหลืองกับก๊กแดงได้ไหมคะ ค่ะมีแค่ สองก๊ก ค่ะ
ราบรื่นไปด้วยกันเนี่ย ก็เพราะว่า
ก๊ก ของอาม่าก๊ก
เขาก็มองดูว่าการตั้งสวเนี่ยนะในระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ย
ดูว่าจะให้อำนาจสำหรับก๊กของคสช.ก๊กนี้
มากเป็นพิเศษนะ ในขณะที่คนอื่นเนี่ย ค่ะ
ก็อุตส่าห์ทำมาด้วยกันแต่ทำไมไม่ได้
ก็เลยมีความรู้สึกแตกออกไป

ถ้าแบ่งก๊กแบบนี้พี่ธงชัยคะ
มองตรงกันไหมคะสำหรับการแบ่งก๊กนะคะ
แล้วการขับเคลื่อนแต่ละก๊กณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง?
ก็ ในผมเองเนี่ยผมอาจจะมองเห็นต่างไปบ้างนะครับ
เพราะว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่าง
ในโลกที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์อะไรเนี่ย
ถ้าหยิบมาใช้เมืองไทยแล้วจะไม่เป็นไปตามนั้นสักครั้งหนึ่ง

สามก๊ก ซึ่งเป็นเรื่องราวเก่าแก่ของจีนเนี่ย
เมืองไทยมองดูคล้ายว่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่จริงแล้วถ้ามองให้ชัดเจนเนี่ย
พูดกันตรงเลยคือแบ่งเป็นสองขั้วในแง่ขั้วหนึ่ง
เชิดชูทักษิณอีกขั้วหนึ่งคือพวกไม่เอาทักษิณ นะครับ อืม
ในพวกไม่เอาทักษิณเนี่ย ก็คือ หลายๆกลุ่มที่ได้เอ่ยกันมาแล้วนะครับ
จริงแล้วเนี่ยกลุ่มนี้มีความคิดค่อนข้างตรงกัน

ทั้งการบริหารบ้านเมืองและก็ห่วงอนาคตของประเทศไทย
และไม่ต้องการให้ใครมาใช้อำนาจหน้าที่ในการสูบเลือดสูบเนื้อจากประเทศไทย นะครับ ค่ะ
แต่พอทำไปความคิดเห็นแตกต่างมันก็ย่อมมี
ก็เลยเกิดเป็นหลายขั้วขึ้นมาในอีกฝากหนึ่ง
ก็จะสามก๊กสี่ก๊กยังยังยังตัดสินชี้ขาดไม่ได้นะครับ
แต่มีอยู่ประเด็นที่สำคัญก็คือ ถ้าถึงเวลาจำเป็น
กลุ่มเหล่านี้พร้อมที่จะรวมตัวกันนะครับ ใครจะรวมตัวกับใครได้บ้างคะพี่ประโมท
ก็เว้นแต่กลุ่มที่เอาทักษิณ กับกลุ่มไม่เอาทักษิณ ค่ะ
ก็จะกลับมาอยู่ในสภาพเดิม ถ้าถึงวิกฤตตอนนั้นนะครับ ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย เป็นการ แยกกันเพื่อจะ ช่วงชิงการนำ
และ มอง อนาคตของประเทศไทยว่าควรจะไปในเส้นทางไหน ค่ะ

พอมองไม่ตรงกันมันก็เลยเกิดความเหมือนกับว่าขัดแย้งกันเองเป็นก๊กเป็นกลุ่ม
แต่จริงแล้วถ้าสถานการณ์บีบบังคับเมื่อไหร่
มีเหตุการณ์นั้นไม่คาดหมายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ พวกนี้ก็จะรวมตัวกัน
แล้วก็จะเดินหน้าต่อนะครับ ประชาชนเองก็เหมือนกัน ค่ะ
ก็จะมีความคิดแยกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ไม่ฟังเสียง
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นคือเคยฝังหัวอย่างไรก็ฝังหัวอย่างนั้น
อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เอาก็ไม่เอาเลยจริงๆไม่ หวนคืนกลับไป
ฉะนั้นความแตกแยกในประเทศไทยที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยากที่จะเยียวยานะครับ อืม
ฉันเลยลามไปถึงเรื่องที่เคยพูดกันตอนนี้พูดกันในอดีตเมื่อไม่นานมานี้
คือเรื่องปรองดองตอนนี้ก็แผ่วไปหมดแล้วนะครับ คือทำยังไง
ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันได้แต่ก็อย่าทำร้ายกัน
ให้ประเทศไทยต้องเสียหายไปมากกว่านี้มากกว่าครับ ค่ะ
พี่ธงชัยพูดน่าสนใจค่ะยังคงให้น้ำหนักไว้ที่นายทักษิณนะคะ
แบ่งเป็นสองขั้วหลักๆ เอาทักษิณหรือไม่เอาทักษิณอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
พี่สุนทรค่ะจนถึงณวันนี้เราก็ยังเห็นนายทักษิณเนี่ยนะคะ
ออกมาเคลื่อนไหวและยังไม่ถอดใจนะคะจนล่าสุดก็ยังไม่ถอดใจนะคะ
ทำไมนายทักษิณถึงยังคงเป็นปัจจัยตลอดต่อเนื่องมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ
ครับ เป็นความจำเป็นของคุณทักษิณ
ที่เขายืนยันว่าไม่เคยคิดถอดใจที่จะกลับเมืองไทย ก็ก็หมายถึงว่า เขาต้องสู้ต่อไป
แล้วก็พร้อมที่จะมีผู้สนับสนุน อยู่ภายในประเทศ นะครับ
การที่เขาออกมาระยะนี้เนี่ย มันก็ น่าคิดเพราะว่าอำนาจ
กำลังจะงวดเข้าไปทุกที อืม
มันจะไปอีกหนึ่ง step ของความเปลี่ยนแปลง
นะฮะแล้วก็เขาเองก็มีเอ่อ
ความจำเป็นที่จวนตัวหลายๆด้านในทางคดีทั้งน้องสาวเขาลูกชายเขา
นะฮะและตัวเขาเองอะไรแบบนี้นะฮะ
ผมให้ความสำคัญ ก๊กทักษิณ
แต่ไม่ใช่ว่าผมเห็นด้วยกับทักษิณ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย
สิบปีมาแล้ว ยึดอำนาจสองหน นะฮะ
ก็ยังไม่ทะลุยังไม่แก้ปัญหาทักษิณได้นะครับ
แล้วก็ยังกลัวเสียของอยู่
พอเลือกตั้งทีไรเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็จะชนะ ค่ะ
เอ่อผมมองว่าสามก๊กอย่างที่ว่ากันไปเนี่ยผมเห็นด้วย
ก๊กที่ไม่เอาทักษิณเนี่ยนะครับ
เพิ่งจะเห็นชัดออกมาในระยะหลังนี้
สองก๊กนี้เนี่ย ก๊กของชนชั้นสูงกันแล้วกัน
เป็นหลักที่เราติดตามพฤติกรรมมาอ่า
ทางก๊กของทักษิณก็มองว่า เอ่อเอา กฎหมาย
เป็นเครื่องมือประหัตประหารเขา นะฮะ เอ่อ
ทักษิณก็เลยใช้เครื่องมือของ
ใช้หน้าตัก ทรัพยากรที่เขามี แล้วก็มวลชน นะครับ
สรุปสั้นก็คือเอากฎหมู่มาสู้กฎหมาย
นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือของการต่อสู้กันกฎหมู่เป็นก๊กของทักษิณ ค่ะ
ถึงเลือกตั้งโดยความชอบทำเนี่ยจะได้คะแนนมาไงก็ไม่รู้แล้วนะ
แต่เขาก็มีความชอบธรรมในเสียงข้างมากเข้าสู่อำนาจรัฐ
ทางฝ่าย อีกก๊กหนึ่งคือก๊กคสชปัจจุบันนี้
จำเป็นต้องเข้ามาอย่าศึกระหว่างกฎหมู่กับกฎหมาย
นี่คือความเป็นจริง เพราะว่ามีหน้าตักและมีความรับผิดชอบ
ด้วยอาวุธและกำลังของกองทัพ
ที่เด็ดที่ขาดเนี่ยมันจะไปจบลงตรงไหนเนี่ยฮะ

ระทึกเพราะว่าใครจะชิงบทเฉพาะการรัฐธรรมนูญ
ระหว่าง ชนชั้นนำ กับคอสช.
ที่เป็นอยู่ตรงนี้เปิดหน้ากันแล้วนะครับ
แต่ผมก็ยังหวังว่าสองก๊กเนี่ย
น่าจะมีทางพบกันครึ่งทางได้
แต่ถ้าก๊กคอสชนะฮะ
ไม่สามารถที่จะพบกันครึ่งทางกับก๊กอำมาตย์ได้

แล้วก็เกิดมี ไปประสานประโยชน์
ไปลงตัวไปหัวกัน กับก๊กทักษิณเนี่ย
อันนี้นะครับ อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้

ประเทศไทยน่าจะดูไม่จืด
เพราะว่าฝ่ายไม่เอาทักษิณก็ไม่ยอมแน่
เพราะฉะนั้นมันจะไปจบตรงไหนเนี่ย

อย่างที่พี่สุนทรบอกตอนนี้ระทึกค่ะพี่ลิขิตค่ะ

จากความเคลื่อนไหวของแต่ละก๊กณตอนนี้นะคะ

ถึงทางจบตอนจบของเราสักทีคะ

เพราะว่าโดยความเป็นจริงทุกวันนี้
มันก็ยังมีความไม่ลงรอยกับเรื่องแนวคิด
ในเรื่องการปฏิรูปในการในการบริหารประเทศเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องตำรวจมันเป็นเรื่องใหญ่
มีชัยก็ไม่ค่อยพอใจรัฐบาล

เป็นหัวใจอันหนึ่งก็คือเรื่องตำรวจ
ในคอสชก็ เพราะว่ากลัว ทุกวันนี้ยังคุมอำนาจ
จากตำรวจไม่ได้ฉะนั้นขืนไป ไปพาหรือไปขยับเนี่ย
ตำรวจก็ไม่ค่อยพอใจ อันหนึ่ง
แล้วก็ที่น่าสนใจวันนี้ก็คือว่า
ถ้าสองกลุ่มเนี่ย รวมกันไม่ได้เนี่ย
วันนี้ทักษิณอ่านออกแล้วยิ้มแล้วมองเห็นแล้ว
อำมาตย์นอกจากเรื่องปฏิรูปแล้วเนี่ย
มันก็มองเรื่องตัวบุคคลเลยว่า
คนบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ คุณไม่ได้แบบจริงใจที่จะมาแก้ปัญหา
คุณจะเอาอำนาจแต่คุณยังมีอะไรข้างหลังคล้ายอย่างนี้นะ
อันนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกัน แต่ว่าลงท้ายเนี่ย ถ้าเราจะสังเกตให้ชัดเจนก็คือ กองทัพที่เป็นทหาร
ประจำทุกวันเนี่ย เราเชื่อว่าทั้งสามทั้งสามก๊กเนี่ยต้องการ
แล้วก็ อีกฝ่ายก็ฝ่ายมาก็อยากจะได้

เออแต่ว่าเนี่ยฉะนั้นการโยกย้ายแต่งตั้งทหาร
กลางปีเดือนเมษาเนี่ยมันจะพอเห็นทาง ว่ามันจะออกยังไง
แล้วก็ ความอะไร ความสมดุล ระหว่าง ฝ่ายต่างๆในกองทัพเนี่ย
มันจะ ทำให้เกิดการทรงตัวได้หรือเปล่า
เพราะว่าอย่างคสชก็ต้องเอาพวกแล้ว
เพื่อความมั่นใจเพื่อความมั่นคง
แต่ว่า ไอ้ฝ่ายที่ไม่ได้รับแต่งตั้ง เขาจะคิดยังไง
อันนี้น่า น่า น่าจับตา
ค่ะ ตอนนี้เหมือนกับว่าทุกก๊กเปิดหน้ากันหมดเลยนะคะ
ค่อนข้างชัดเจนในความเคลื่อนไหวของแต่ละก๊ก
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรจริงๆ
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคะ พี่ปราโมทคะ
ว่ามันตอนนี้นะฮะเรียกว่าแต่ละก๊กแต่ละก๊กเนี่ยก็ ยังไม่มีใครยอมใครนะ
แต่ผมก็มองแบบเหมือนกับคุณลิขิตมองเนี่ยนะ
ว่ามันมองดูว่า ตัวแปรสำคัญเนี่ยนะฮะ
ตัวแปรสำคัญของการเมืองของก๊กต่างๆเนี่ยนะฮะ

กองทัพอยู่ข้างไหนเนี่ยข้างนั้นก็จะได้เปรียบ

ทั้งฝ่ายอำมาตย์ฝ่าย ชนชั้นสูงอย่างที่ว่าเนี่ย
ถ้ากองทัพไม่เอาด้วยเนี่ยก็แผ่ว

กองทัพเนี่ยดูจะไม่ค่อยเอาด้วยอยู่แล้วนะฮะ
แต่ถ้า มองว่าถ้าสามารถทำให้กองทัพเนี่ยอยู่นิ่ง

โอกาสของทักษิณก็มีกลับขึ้นมาสูงนะครับ การเมืองวันนี้ก็เลย อืม
ยัง เขาก็เรียกว่ายังทวงดุลกันไปทวงดุลกันมามองดู
มองดู ทุกอย่างเนี่ย มันจะเห็นชัดขึ้นมากขึ้นนะฮะ
ก็อยู่ที่ว่าการ อำนาจที่จะแบ่งแยกกันจัดสรรกันในด้านการเมืองเนี่ย
การเมืองเป็นเรื่องของอำนาจอยู่แล้วนะถ้าอำนาจเนี่ย
ใครที่ ได้อำนาจมากที่สุดคนนั้นก็ได้เปรียบที่สุด
อำนาจที่จะได้มากที่สุดหรือได้เปรียบที่สุด
มันก็อยู่ที่รัฐธรรมนูลที่ออกมาตัวรัฐธรรมนูญที่ออกมา
ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือบทเฉพาะกาลที่จะเกิดขึ้น
ระยะเปลี่ยนผ่านห้าปีนี่แหละครับจะเป็นตัวชี้ตัวสำคัญว่าใคร ที่จะเป็น
ผู้ชนะในสามก๊กนี้
อำนาจที่สุดหรือได้เปลี่ยนผ่านห้าปีนี่แหละค่ะ